จะพาไปดูผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองนะคะ
คนแถวนั้นเขาเห็นเขาตื่นตกใจกันล่ะค่ะอยู่ดี
ทำไมถึงกระโดดลงไปในคลองแบบนี้ แล้วมันเป็นลักษณะเหมือนอยู่ใต้ทางด่วนนะคุณผู้ชม อืม
พอคนเห็นเขาพยายามจะไปช่วย สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือ ฮะ
อย่าช่วยเขานะคะแล้วมีแผลที่ท้องด้วยเกิดอะไรกับเขาลองดูหน่อยค่ะ
จะลุดจะมีจะลุดยกเลยยกเลย นั่นแหละพี่เอาเลย

คือเหมือนเขาแบบเขาไม่ยอมให้ช่วยเนอะ
คือไม่ยอมแล้วไม่ใช่ว่าไม่ยอมธรรมดานะ
เขาขัดขืนชนิดที่ไม่ยอมแบบจริง
พยายามจะทิ้งตัวเองในขณะที่หลายคนพยายามดึงเขาขึ้น
ถึงขั้นตอนสุดท้ายคุณเห็นไหมว่าทุกคนทำอะไรไม่ได้
ลากขาเขาขึ้นมา แต่เขาทำตัวแข็งแล้ว ครับ
เหมือนจะพยายามจะลงไปในน้ำให้ได้อีก
ตะโกนเลยตะโกนเหมือนแบบเหมือนกลัวหรือว่าหลอนอะไรไม่รู้
คนช่วยต้องบอกว่าใจเย็นใจเย็นมาช่วย

สุดท้ายเอ้ามันไม่ยอมขึ้นอะ
ก็เลย ต้องมีคนไปเรียกกู้ภัยแล้วก็ต้องมาช่วยกัน ทำไมอะ

ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
พยายามช่วยผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหม
เขาอยู่ด้านใต้ใต้ตรงเป็นลักษณะ

แล้วไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนตัวเดียว
แล้วทำไมถึงไปอยู่ในคลองระบายน้ำแบบนี้
มันอยู่ตรงทางด่วนท้ายซอยราชวิถี
เป็นราชวิถีหกเขตพญาไทยกรุงเทพ
ทีนี้คนที่เขาไปพบก่อนคนแรกเนี่ยเขาก็เกลี้ยกล่อมให้ขึ้นมาจากน้ำ
แต่พูดยังไงก็ไม่ยอมขึ้นแล้วมีท่าทีเป็นอาการหวาดระแวง
เกาะเสาใต้ทางเดินเรียบคลองอยู่แบบนั้น

เลยสุดท้ายเอ้าแจ้งกู้ภัยก็แล้วกันถ้าช่วยไม่ได้แบบนี้

เพราะเจ้าตัวขัดขืนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
พอเอาตัวขึ้นมาได้นะคะคุณคิงคุณผู้ชม
เขามีแผล แผลอยู่ที่ท้องเป็นรูกลม

ว่าแล้วเนี่ยนะคะคือพอไปตรวจสอบ

เขาก็ต้องช่วยกันอย่างแรกต้องวัดความดันอะไรกันก่อนใช่ไหมล่ะ
เออเพื่อความปลอดภัยนะคะเลือดมันก็ไหลออกมาอยู่ตรงนั้น
ไปเจอกระเป๋าไปเจอบัตรประชาชน
แล้วคือกระเป๋ากับบัตรประชาชนอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะ

ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามจุดที่เขามากระโดดลงคลองนี่แหละค่ะ
ทราบชื่อจากบัตรประชาชนคือนายอนุวัฒน์อยู่สวัสดิ์นะคะ

กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางค่ะ

ก็เลยรีบลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยตรงนั้น

แล้วริมคลองเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นปูน

อันนี้ไงที่คุณไก๊เดินสำรวจตรวจสอบอยู่ตรงนั้น
ใช่กว้างสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรมันเป็นทางเดินยาว
แล้วก็มีจุดเป็นจุดเปลี่ยวถือว่าถ้าเป็นกลางคืน
จะแทบไม่มีใครเห็นเลยนะคะ แบบนี้
ทีมข่าวของเราทำยังไงล่ะลองละกัน
มันลึกสักแค่ไหนล่ะใช้ไม้ยาวสักประมาณสองเมตร ครับ

เขาก็วัดจากตัวเขาเป็นหลักปักลงไปในคลองหาความลึก
ปรากฏว่าลงไปได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
ก้นคลองที่สำคัญนะคะคุณมันเป็นดินโคลนด้วย ฮะ
แล้วจุดนี้ห่างจากจุดที่นายอนุวัฒน์กระโดดลงไปสักห้าเมตร
ตรงนั้นมันจะมีบันไดลิงค่ะอยู่ตรงขอบทางเดินนี่นี่เห็นไหมคะ
อ่าก็ไม่ขึ้นมาเพราะ ตั้งใจกระโดดลงไปครับ
ไม่อยากให้ใครช่วยอยู่แล้วทางด้านของนายเอกค่ะ
พี่ท่านนี้เนี่ยนะคะนามสมมุติก็ถือว่าเป็นพลเมืองดีนั่นแหละ
แต่เขาก็เป็นชายเร่ร่อนด้วยที่อาศัยอยู่แถวนั้น

แล้วก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ผมเห็นนะ
ผมเห็นเขาไปอาบน้ำอาบน้ำในห้องน้ำร้านหมูกระทะฝั่งตรงข้าม
เอ้าก็จุดที่ไปเจอกระเป๋าเงินกับบัตรประชาชนไง
คืออาจจะเอาของไปถอดไปทิ้งไว้ที่ห้องน้ำร้านหมูกระทะ

ใช่ค่ะทีนี้คุณเอกเล่าแบบนี้
บอกว่าพอเขาไปอาบน้ำตรงนั้น เขาถอดเสื้อครับ
แล้วลักษณะผมเห็นนะเขาเหมือนกึ่งวิ่งกึ่งเดิน
แล้วข้ามถนนมาท่าทางก็ตอนแรกก็ยังไม่เห็นมีอะไร
ไม่ได้โวยวายไม่ได้ดูผิดปกติ

พอมาถึงปุ๊บข้ามมาเสร็จกระโดดตู้มเลย
เขาว่านั่งเล่นอยู่ตรงนั้นพอดีเห็นตกใจหันไปตะโกนถามว่า

ผู้ชายคนนี้ไม่ฟังค่ะแถมมีอาการคล้ายอาการหลอน

แล้วก็รู้สึกเหมือนน่าจะมึนเมาด้วย
เขาพยายามจะเข้าไปช่วยแต่นายอนุวัฒน์ไม่ยอมขึ้นจากน้ำแช่อยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงเกาะขอบปูนอยู่
แล้วเขาก็เลยไปเห็นว่าเอ๊ะทำไมเหมือนมีแผลนะเหมือนสังเกตว่ามีแผลเป็นรูแล้วเลือดไหลออกมาไม่หยุด
เอ้าและเห็นที่คออะคอก็มีรอยคล้ายกับถูกอะไรรัดนะที่แขนมีรอยถูกกรีดด้วย
คล้ายกับคนเร่ร่อนเหมือนเขาอันนี้คุณเอกให้ข้อมูลแต่ตัวเขาเองเขาบอกไม่น่าใช่คนแถวนี้เพราะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยพอชาวบ้านกับกู้ภัยเอาตัวขึ้นมาได้ก็ได้ยินเขาพูดแต่ว่าผมกลัวผมกลัว
ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกใครไล่ทำร้ายมาหรือเปล่าค่ะ
ใครเขาทำอะไรเขาหรอก แล้วแต่แต่คอเขาอะมันน่า
คุณคิงมีทั้งรอยรัดคอและมีรอยถูกกรีดที่บริเวณแขน
นี่ยังไม่รวมกับแผลที่เป็นรูที่หน้าท้องอีก
ไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรทำตัวเองหรือใครทำเขาหรือเปล่า ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณที่ดูนะลักษณะแบบนี้แผลเหมือนจะรูเล็ก
แต่ถ้าเลือดมันไหลออกไปเรื่อยไหลไม่หยุดอันตรายถึงแก่ชีวิตเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นบอกตรงกันว่าไม่มีใครรู้เลยผู้ชายคนนี้เป็นใคร

ทีนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูบอกว่ายังไงตอนนี้ยังไม่มีญาตินะ
ยังติดต่อญาติไม่ได้ก็ยังไม่มีญาติมาขอเข้าเยี่ยมหรือแสดงตัวด้วย